คุณผู้ชมคะพาไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามกันหน่อย
ได้รับแจ้งว่ามีพระเสพยาบ้าอยู่ในกุฏิ
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นพบทั้งยาบ้าพบทั้งกัญชา
อ้างว่าเสพยาบ้าเพื่อรักษาไข้เลือดออก
และเสพกัญชาเพื่อรักษาโรคเบาหวาน

นี่แหละ นั่นน่ะสิ ตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าไป แล้วมันหายไหมล่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้าไปแบบนี้คุณผู้ชมคะ
เป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม

ในหมู่บ้านโนนเมืองตำบลคันธาราวาสอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
พอไปถึงเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็พบเจ้าอาวาส
ก็ให้ทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดพาไปชี้กุฏิของพระที่ชาวบ้านนั้นร้องเรียนมา
ปรากฏว่ากุฏิถูกล็อกจากด้านในไม่สามารถเปิดเข้าไปได้
จึงตะโกนเรียกนะคะแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเลยค่ะงัดหน้าต่างเข้าไป
พบพระฉลองซึ่งเป็นพระที่ชาวบ้านร้องเรียน
กำลังจำวัดอยู่ในกุฏิหลังจากเสพยาบ้าเสร็จ
กลุ่มควันยังลอยฟุ้งกระจายอยู่ในห้องเลยค่ะ นั่งลงนั่งลง ห้องน้ำเขาไปเบิ่งหรอบ่ เปิดได้อยู่กับพ่อเปิดนี่เด้ลูกนะ ไหนดูดิ ไหนดูดิ ออกมา อยู่บ้านจังเด้นี่ มันนี่ครับ
เอาย่ามปิดหน้าปิดตาเลยค่ะ
ตรวจค้นในย่ามเนี่ยพบยาบ้า ยี่สิบสอง เม็ดซ่อนในกล่องเหล็ก
และอุปกรณ์การเสพแล้วก็มีกัญชาสองห่อ
พร้อมอุปกรณ์การเสพก็คือเขียงสำหรับซอยกัญชา
มีดหนึ่งเล่มแล้วก็บ้องไม้ไผ่หนึ่งอัน
ก็เลยยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน พระฉลองยอมรับว่าเสพยาบ้าจริง
แต่เสพเพื่อรักษาโรคประจำตัว โรคอะไรคะ ฟังเสียงเลยค่ะ ไหนมันรักษาอย่าง ไข้มาลาเรียพวกนี้ อ๋อ ยาบ้ากับกัญชานี่รักษาไข้มาลา

เป็นเบาหวานเป็นไข้เลือดออกต้องไปหาหมอนะคะ

เจ้าหน้าที่คุมตัวพระฉลองนี่แหละไปให้เจ้าอาวาสทำการลาศิกขา
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ